ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเกิดอะไร
ทำไมมาตีกันกลางสะพานพุทธอืม
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

เพราะว่าตีกันสามสิบสี่สิบคนเลยสำหรับกลุ่มวัยรุ่น
มากันเยอะมากเกิดประมาณตีหนึ่งกว่า
คุณผู้ชมดูภาพที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่ผ่านมา
แล้วจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งก็รีบไปเลยค่ะ
วัยรุ่นมากันเพียบเลยสามสิบกว่าคน
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีคนตายหลังรถกระบะ

น่าจะหลบกลุ่มวัยรุ่นที่แทงที่ตีกันนะ

ขึ้นมาปีนอยู่หลังรถกระบะของเจ้าหน้าที่
แล้วตายคาหลังรถกระบะนะฮะ

เดาว่านะวัยรุ่นเขาคงเห็น
เห็นรถตำรวจแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีนะคะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอคนเจ็บอยู่สามคน

เกิดตอนประมาณสักตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสนปากคลองศาลเนี่ยนะคะ

จุดที่เกิดเหตุที่บอกว่าเจอศพมีคนตายอยู่หนึ่งคน
ก็คือนายไนทกรอายุสิบห้าปีค่ะ
จากการตรวจสอบสภาพศพโอ้โหมีแผล
โดนมีดแทงตรงหลังด้านขวาสองแผล

เจอเป็นประทัดบอลสี่ลูกไฟแชคอีกหนึ่งอัน
นี่แหละค่ะตอนที่ไปถึงอย่างที่บอกว่า
อยู่ตรงท้ายรถกระบะสายตรวจ
พยายามถามนะถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาจอดตรงเชิงสะพานฝั่งพระนคร

หลังจากนั้นฝั่งกลุ่มคนตายเนี่ยเขามากัน

มากันเจ็ดถึงแปดคนซ้อนสามซ้อนอะไรกันมานะคะ
กลุ่มสามสิบคนนี้เข้ามาก่อนนะคุณนะ

แต่ทีนี้พอกลุ่มที่มากันมอเตอร์ไซค์สามคัน
เขาก็ขี่วนไปวนมาใช่ไหมแล้วก็เบิ้ลแบบแม่น

อีกฝั่งนึงเขาเยอะกว่าสามสิบกว่าคน
แล้วแป๊บเดียวค่ะปะทะกันชุนละมุนกัน
ตำรวจพอได้รับแจ้งเนี่ยจะไประงับเหตุ
จะไปแยกไม่ให้ทั้งสองฝ่ายตีกันทะเลาะกันมากกว่านี้
แต่ฝั่งของนายไนทกรผู้ตายเนี่ยนะ

แล้วก็ไปหลบอยู่หลังกระบะค่ะกระบะของสายตรวจ
แล้วเราก็ไม่คิดไงว่าจะมีคนตายตรงหลังรถกระบะนะคะ
คือนายนายธกรน่าจะโดนแทงโดนฟันมาแล้วล่ะ
แล้วพอเห็นตำรวจมาก็กะจะมาหลบตรงนี้
ปีนขึ้นบนกระบะของรถตำรวจเลยนะ

เพราะตำรวจจอดรถไว้กลางสะพาน

เพื่อจะวิ่งไประงับเหตุที่มันเกิดขึ้น
แต่ว่าคนบาดเจ็บเนี่ยวิ่งสวนตำรวจมามาปีน
รถแล้วก็มาตายคารถเนี่ยนะฮะ ใช่แล้วก็ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะคะพันตำรวจเอกสามารถพรหมชาติก็สั่งให้ตำรวจสืบนครบาลแปดแล้วก็สน.ปากคลองสานเนี่ยต้องระดมกำลังกันนะต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูซิว่าตรงสะพานเชิงสะพานน่ะเห็นภาพเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็จับภาพของกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้บ้างไหมจะได้ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ